เอาใจสายที่ชอบซีฟู้ดโดยเฉพาะสายหอย
เรามีเมนูหอยมาแนะนำด้วยนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปทานทะเลแบบอาหารทะเลแบบปิ้งย่างอะไรอย่างนี้

ระยองฮิระยองฮิไปกินหอยบิดหอยเจ้ามะพร้าวกันค่ะ
นี่รู้จักไหมหอยบิดหอยเจ้ามะพร้าว
หอยบิดไม่รู้จักจริงบอกตรง

แล้วนี่ก็คือบรรดาเมนูหอยของร้านทะเลแกลงบุฟเฟ่ทะเลเผา
อยู่ที่ตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองนั่นเองนะคะ
ซึ่งที่ร้านเนี่ยเขายกทะเลขึ้นมาไว้บนร้านเลยนะ
เหลือแต่ปากการังที่ไม่ได้เอามา
ปากการังก็ไว้ในทะเลจะเอาขึ้นมาทำไมกินไม่ได้
เอาสัตว์น้ำทะเลขึ้นมาหมดเลยนะคะมาปิ้งย่างกันแบบสดเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาและอื่นอีกมากมาย
แต่ที่เด่นที่สุดนิยมที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นบรรดาพวกหอย
อย่างเช่นหอยบิดหอยจาวมะพร้าวที่ดิฉันบอกไป
เพราะว่าหอยเหล่านี้เป็นหอยที่หาทานได้ยากมาก
ส่วนใหญ่จะมีที่ระยองเท่านั้นนะคะที่ลูกค้านิยมรับประทานหอยบิด
เพราะว่าเป็นหอยบิดที่รูปร่างแปลกไม่เหมือนหอยที่อื่น
ทำให้สะดุดตาลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามา
บวกกับรสชาติแล้วก็ความสดของหอยเนี่ยมันรสชาติของหอยบิด
มันจะมีรสชาติที่หวานกว่าหอยอื่นทั่วไป
ก็เลยทำให้หอยบิดเป็นเมนูที่ลูกค้านิยมทานกันมากที่สุดนะคะ
ส่วนหอยจามมะพร้าวก็จะเหมาะสำหรับรุ่นใหญ่ที่ชอบรับประทานคำใหญ่ๆโต
นิยมย่างกันแบบกึ่งสุกกึ่งดิบอะไรแบบนี้คุณ
ให้มันมีน้ำน้ำของหอยอยู่ข้างในนิดนึงมันก็จะได้ความหวานของหอยไปด้วยนะคะ
นิยมทานกันแบบคำเดียวเหมือนหอยนังลมคุณนึกออกไหม

ใครสนใจใครชื่นชอบเมนูปิ้งย่างแบบทะเลยกขึ้นมาไว้บนบกแบบนี้
นุนราคาบุฟเฟ่ก็อยู่ที่ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคุณผู้ชม
เปิดให้บริการตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มครึ่งทุกวันค่ะ
หรือว่าจะโทรไปสอบถามเส้นทางสำรองที่นั่งกันได้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
ผมใครที่ชอบทานหอยก็ไปร้านนี้จุใจอย่างแน่นอนคุณเห็น